คุณแมททิวกับริเดียนะครับตอนนี้ผลเลือดก็ยังเป็นบวกอยู่นะครับ
ก็คาดว่าน่าจะมีซากเชื้อที่ตายนั้นปนอยู่ในเหมือนกับในเลือดในร่างกายนะฮ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็แน่นอนครับว่าสองตัวก็ยังจำเป็นที่ต้องอยู่ในโรงพยาบาลนะฮะ
โดยตลอดเวลาทั้งหมด สามสิบสี่ วันที่ผ่านมา
จมูกนั้นไปตรวจหาเชื้อแล้วหกครั้งนะฮะแต่ผลทั้งหมดเป็นบวกหมดเลย เพราะฉะนั้นยังไม่สามารถที่บอกได้นะครับว่าเชื้อตัวนี้มันเป็นเชื้อเป็นหรือเชื้อตาย เพราะฉะนั้นคุณหมอก็เลยมีความจำเป็นอาจจะต้องเอาตัวไว้ก่อน อืม ค่ะ
เพราะเราก็ไม่สามารถบอกได้ว่าถ้าเกิดว่ากลับไปที่บ้านแล้ว
แล้วเชื้อมันไอ้ที่ว่าเจอบวกเนี่ยแล้วไปบอกว่าเป็นตายเนี่ยนะฮะ
อยู่ตีแบบกลับไปแล้วมันเป็นเชื้อเป็นแล้วไปติดลูกหรือไปติดใครเนี่ยเดี๋ยวจะลำบาก
ก็มีความจำเป็นต้องอยู่ในโรงพยาบาลดีกว่า
ก็เป็นกำลังใจให้คุณลิเดียคุณแมททิวด้วยนะคะ